เรื่องดีกันเลยนะคะจะพาคุณผู้ชมไป happy birthday ย้อนหลังพระเอกคนนี้ค่ะ

เมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของหมากเขานะอายุสามสิบสองปีแล้วนะคะ

ก็เดินทางไปทำบุญแล้วก็ถือโอกาสดีแบบนี้ชวนคนพิเศษไปด้วยค่ะ
หลายคนอยากรู้นะว่าคนพิเศษของหมากปรินเนี่ยมีใครบ้าง

พี่เมี่ยงเนี่ยเป็นพี่สาวของคุณหมากนั่นเองนะฮะ
รวมไปถึงคนพิเศษที่อยู่ในใจเลยก็คือน้องคิมเบอร์รี่

แล้วก็ยังมีณเดชน์คุกิมิยะนะคะ
แล้วก็กลุ่มเพื่อนสนิทผู้จัดการส่วนตัวได้ไปร่วมบุญถวายพระทหารเพลงค่ะ
แล้วก็ถวายสังขทานที่วัดโพทองย่านพระราม๒
เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตกันไปแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะ
หมากเองเขาก็โพสต์ภาพเอาไว้ในอินสตราแกรมส่วนตัวค่ะ
แล้วก็บอกว่าวันเกิดปีนี้เรียบง่ายตอนเช้าชวนกันทำบุญ
ส่วนตอนเย็นจะมีดินเนอร์กันแบบสบายภายในครอบครัวครับ
ของขวัญให้ตัวเองปีนี้แล้วก็ไม่มีแพลนอะไรเลย
ไม่มีอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษค่ะเพราะว่าทุกวันนี้มันแฮปปี้ลงตัวดีหมดแล้ว
เอาเป็นว่าอยากจะขอพรให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยก็แล้วกันนะคะ
น่ารักเนาะเป็นวันเกิดตัวเองแต่ไม่ขอพรให้ตัวเองนะขอให้กับทุกคน

นอกจากจะไปร่วมบุญด้วยกันแล้วก็โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความอวยพรวันเกิดแบบนี้นะคะ

หวานทะลุโลกกันเลยทีเดียวคุณค่ะ
มีทั้งตอนที่หนุ่มหมากเนี่ยก้มผูกเชือกรองเท้าให้
นอนหนุนตักกันแล้วก็ฟินกัน
ต่อด้วยภาพนี้ค่ะเออ
ดูแล้วแหมคนโสดอิจฉานะคะ ถ้าเกิดว่าหมากไม่ได้ขอพรอะไรให้ตัวเองพวกเราก็ขอพรให้หมากแล้วกันนะคะ